คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เรานำเสนอข่าวมาต่อเนื่องเลย
ไปชิงทรัพย์ร้านเซเว่นสองแห่ง
แล้วพอโดนจับกลุ่มตัวได้ใส่กุญแจมือ

ใช่หนีไปหลายวันเลยท้ายที่สุด
เมื่อคืนค่ะเอ็นเกมแล้วคุณ

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้ไปจับกลุ่มตัวได้
จนมุมที่อำเภอหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์

เดี๋ยวขอดูวินาทีรวบตัวตอนนี้หน่อยค่ะ เป็นผู้ต้องหา
ของศาลแขวงสระบุรีนะลงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ในข้อหา หลบหนีระหว่างที่ที่ถูกคุมขัง
ตามอำนาจของเจ้าพนักงานสอบสวน
เองยืนยันนะชื่อนายเองชื่ออะไร
นี่
อ่านหมายจับให้ฟังแบบนี้เลย
ก็เนี่ยค่ะสิ้นฤทธิ์สิ้นลายคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจรวบตัวในเอชิเนหันนาอายุ สี่สิบสอง ปี
คือเจ้าหน้าที่เขาติดตามตลอดเลยนะ
ดูว่าไปหลบหนีหลบหนีไปไหนแล้ว แอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
จนท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อคืนนี้ค่ะจับกลุ่มตัวได้ที่กลางป่า
ที่ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ทีนี้เห็นไหมว่าเขาหนี
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุจริงอยู่ที่สระบุรี
แต่หนีไปถึงเพชรชบูรณ์แล้วตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีต่อไปด้วย

เพราะนายเอ๋เขาก่อเหตุเอาปืนปลอม
ไปจี้ชิงเงินร้านเซเว่นสองแห่ง
ที่อำเภอเมืองกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ได้เงินมาเนี่ยสองพันหกร้อยบาท
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ในเซเว่น
ทีนี้พอตำรวจเขาจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ

ก็เอาตัวในเอมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

สามทุ่มตำรวจนำตัวในเอเนี่ย

เพราะจะต้องสอบปากคำเพิ่มเติม

ทั้งที่อำเภอเมืองกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติใช่ไหม

ตอนที่ตำรวจกำลังเขียนสำนวนอยู่
นายเอ๋เขาฉวยจังหวะตรงนั้นนี่แหละค่ะ
วิ่งหลบหนีออกมาจากที่สพเมืองสระบุรี

คือมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเขาเสียบกุญแจทิ้งไว้ไง
จอดอยู่หน้าหมู่บ้านสาธิธรสิบในชุมชนเสือขบ
แหมขี่มอเตอร์ไซค์แบบมีกุญแจมือเนี่ย

รู้จากการที่เห็นว่ามีกุญแจมือนี่แหละ
นายเอ๋ก็ตกใจหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีอีก
ตำรวจก็กระจายกำลังไล่ล่าแล้วก็มีการเพิ่มเงินรางวัลนำจับ
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าใครที่แจ้งเบาะแสในเอได้เอาไปเลยหมื่นนึง

ทีนี้ต่อมาเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพด่านขุนทศที่นครราชศรีมาเนี่ยนะ
ก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัย
ดำไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยจอดอยู่กลางทุ่งนาอยู่ที่อำเภอด่านขุนทด เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบเอ๊ะใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมมอเตอร์ไซคันนี้พอไปตรวจสอบมาอ้าวใช่เป็นรถที่ในเอ
ขโมยมาแล้วก็จอดทิ้งไว้สาเหตุว่าเอาทำไมนายเอ๋จอดทิ้งไว้
ทำไมไม่ขี่ไปต่อน้ำมันหมดค่ะก็เลยจอดทิ้งไว้แบบนี้
ตำรวจสพด่านขุนทศก็ได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์
ถูกคนร้ายขโมยจากอพาร์ทเมนต์รับทรัพย์ที่ตำบลด่านขุนทศ
แล้วก็ขี่ไปไปจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันที่ชัยภูมิ
ตอนที่ไปเติมน้ำมันไม่จ่ายค่าน้ำมันด้วยนะ
แล้วก็แวะซื้อน้ำที่ร้านข้างทางไม่ลงจากรถค่ะ
คือบอกแม่ค้าแล้วให้แม่ค้าเอามาส่งที่รถ
พอแม่ค้าเอามาส่งไม่จ่ายตังค์อีกแล้วก็ขี่รถหนีไป
นี่ไปป้นเงินมาได้เนี่ยสองพันแปดร้อยบาท
ไม่จ่ายทั้งค่าน้ำมันไม่จ่ายทั้งค่าน้ำเลยคุณผู้ชม
ทีนี้ จุดที่แวะปั๊มน้ำมันแล้วก็เชิดรถหนีเนี่ย
ก็คือที่ชัยภูมิจุดตรงเนี้ยค่ะกล้องวงจรปิดในปั๊มเนี่ย
คันนี้มามาเติมน้ำมันในปั๊มปตทอำเภอ
จตุรัสเติมน้ำมันไปร้อยแปดสิบบาทยื่นบัตรกดเงินให้กับพนักงาน
แล้วก็หนีไปพอพนักงานตรวจสอบบัตรกดเงินอะ
อ้าวมันใช้กันไม่ได้เป็นบัตรเสียคือในบัตรเนี่ย
ไม่มีตังค์อยู่เลยอะค่ะก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพอำเภอจตุรัส
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็คือนายเอ๋ไปก่อเหตุมาแล้วหลายพื้นที่
เอาภาพมาแชร์ให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
จนกระทั่ง เมื่อคืนนี้ตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวในเอได้ที่ปากซอยกลางทุ่งนาที่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็คุมตัวมาต้องมาที่สถานที่ที่ก่อเหตุก็คือที่สพเมืองสระบุรี
แล้วก็มีของกลางที่ไปขโมยมาด้วยในเอเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าหลังจากที่ผมหนีจากสระบุรีแล้วเนี่ย
ผมก็มาขโมยรถชาวบ้านแล้วก็ขับไปกลับไปบ้านที่อำเภอท่าเรือที่อายุทยา
แล้วตำรวจถามเอ๋บอกมาสิใช้กุญแจมือเนี่ยแล้วทำยังไงตัดกุญแจมือออกยังไง
คือด้วยความที่ในเอเขาเคยเป็นช่างมาก่อนเขาก็ใช้หินเจียค่ะตัดกุญแจมือออก
คือเอาเข่าหนีบเครื่องไว้แล้วก็เอากุญแจมือใช้หินเจียนค่อยตัดค่อยตัด

ใช่ทีนี้พอแกะกุญแจมือได้ก็เลยหนีไปตั้งใจนะจะหนีไปที่ขอนแก่น
จะไปหางานทำแต่ว่าระหว่างที่กำลังจะหนีเนี่ยน้ำมันมันหมดไงคุณสืบสกุล
ก็เลยจอดรถไว้แล้วก็มาขโมยรถชาวบ้านหนีแล้วก็เปลี่ยนใจแล้ว
ไม่เอาละไม่ไปขอนแก่นละมุ่งหน้าสู่เพชรชบูรณ์ดีกว่า
จนมาถูกตำรวจรวบตัวได้ตอนที่กำลังแวะกินข้าวในป่าข้างทาง
แล้วก็ตอนให้ปากคำอยู่เนี่ยนะพูดจาแบบวกไปวนมาอาการก็แบบเบลอเหม่อลอย
ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ
จากเดิมที่ก่อเหตุในพื้นที่สพเมืองสระบุรีคือชิงทรัพย์เซเว่น
แล้วก็ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ก็คือข้อหาหลบหนีระหว่างถูกควบคุมตัวคุมขังของพนักงานสอบสวน
ก็เลยโดนไปเลยสามข้อหาแล้วก็ถามในเอด้วยว่าเนี่ยจะหลบหนีมาทำไม
เอ๋บอกว่าก็ผมมีคดีค้างเก่าอยู่ผมก็เลยกลัว
เพราะว่าผมเคยไปขโมยในหลายพื้นที่
แล้วพอมาโดนจับกลุ่มอีกก็เลยคิดว่าหนีดีกว่า
ส่วนคดีในท้องที่อื่นที่คนร้ายก่อเหตุตอนหลบหนี
ที่สพด่านขุนทศที่โคราชกับที่ชัยภูมิเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนรอการประสานอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่ม
จากสามข้อหานี้แน่นอน